เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปสดุดีตำรวจกล้า วิสามันแก๊งยาเสพติดค่ะ
เป็นการยิงประทะกันนะคะระหว่างตำรวจปราบปรามยาเสพติด
แล้วก็แก๊งค้ายาไอซ์ที่ก่อนหน้านี้แก๊งค้ายาไอซ์ได้มีการขับรถหลบหนีไป
จนกระทั่งตำรวจได้มีการไล่ล่าติดตามไป และเกิดการยิงปืนดวลสนั่นกันกลางเมืองเชียงรายนะคะ
และท้ายที่สุดเป็นเหตุให้ตำรวจตายหนึ่งเจ็บหนึ่งแล้วก็คนร้ายถูกวิสามันหนึ่งศพด้วยกัน
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
เพราะว่ามันจนน่ะตัว มันจนทะลุไปพุ่นน่ะ
ค่ะขันว่าพนักงาน
นี่เป็นเหตุระทึกเมื่อช่วงค่ำวานนี้ในพื้นที่อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงราย
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดไล่สกัดแก๊งขนยาไอซ์
ที่กำลังหลบหนีจนเกิดการดวนปืนกันสนั่นหวั่นไหว
การยิงประทะกันใช้เวลาสั้นเพียงแค่หนึ่งนาที
แต่เป็นหนึ่งนาทีที่กลืนร่างเจ้าหน้าที่และคนร้าย
หลังสิ้นเสียงปืนพบร่างตำรวจปราบปรามยาเสพติดสังกัดปส.

คมกระสุนทนพิษบาดแผลไม่ไหวสิ้นใจตาย
อีกนายคือดาบตำรวจวิภูพานพิมพ์โดนกระสุนสาหัส
หามส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน
และที่นั่นพบร่างคนร้ายคือนายจนอยวัยห้าสิบเอ็ดปี
ชาวอำเภอชัยปลาการจังหวัดเชียงใหม่
ถูกวิสามันตายคารถพร้อมปืนเก้ามมบาเรต้าทูตมรณะ
จากการตรวจค้นรถฟอร์จูเนอร์ของคนร้าย

เพื่อซุกซ่อนยาไอซ์จำนวนห้าสิบกระสอบ

พร้อมขยายผลหาเบาะแสรถยนต์อีกคัน
ที่ทำหน้าที่สเกาะนำทางรถขนยาที่ยังหลบหนีไป
กล่าวถึงเบื้องหลังการจับกุมสืบเนื่องมาจากตำรวจ

จะมีขบวนการค้ายาเสพติดลำเลียงยาเสพติดจำนวนมาก
จากตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงรายเข้าสู่ประเทศไทย
ตำรวจปศสามจึงออกสังเกตการ
จนกระทั่งพบรถฟอร์จูเนอร์สีดำป้ายทะเบียน
จอจานชชิงเก้าสามศูนย์แปดเชียงใหม่ผ่านมาจึงเรียกตรวจสอบ
แต่คนขับไม่ยอมขับรถหลบหนีเข้าซอยข้างร้านสะดวกซื้อ

หนีออกไปอีกซอยที่ตำรวจจอดรถขวางไว้แล้วขับพุ่งชน
แต่ฝ่าไปไม่ได้พยายามถอยหลัง
และเดินหน้าพุ่งชนทะลุร้านค้าตรงนั้น
กระทั่งมีการดวนปืนกันตามคลิปที่ชาวบ้านถ่ายไว้
อาการบาดเจ็บของดาบตำรวจวิภูแพทย์ยังคงดูแลอย่างใกล้ชิด
ส่วนศพของดาบตำรวจวีรวัตรญาติเตรียมกลับไปประกอบพิธี
ที่วัดเมงรายมหาราชจังหวัดเชียงราย
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของทุก
คนจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในเย็นวันอังคารที่ ยี่สิบหก กันยายน
ไทยรัฐเจาะประเด็นขอสะดุดีตำรวจกล้า
วีรวัฒน์คำดี วงการสีกากีสิ้นตำรวจน้ำดีไปอีกหนึ่งคน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน